ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรู้สึกแบกโลกไว้ทั้งใบ
เกิดขึ้นได้กับคนที่มีความรับผิดชอบที่หนักหนาเกินกำลัง
แต่ถ้าโลกทั้งใบนั้นคือคนที่เรารัก
เราก็คงทิ้งคว่างโลกใบนั้นไม่ได้
เหมือนกับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ

หนูมีภาระที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของคนสามคนค่ะ
พวกเขาเป็นคนที่หนูรักมากที่สุดในชีวิตค่ะ
และถึงแม้ภาระที่หนูแบกอยู่ทุกวันนี้
มันจะทำให้หนูลำบากทุกข์ยากสักแค่ไหนก็ตาม
หนูก็เต็มใจที่จะแบกมันไว้ไปตลอดทั้งชีวิตของหนูค่ะ
ครอบครัวหนูอยู่ในบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสี่คน

คนที่สองก็เป็นพ่อของหนูเองค่ะ

ลูกสาวคนโตชื่อน้องสปายค่ะ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กชื่อน้ำฝนค่ะ
คนที่หนูดูแลมากที่สุดก็คือพ่อของหนู
จริงแล้วหนูก็เป็นลูกบุญธรรมค่ะ
ตาเลี้ยงหนูเนยมาตั้งแต่ อายุก็ได้สองขวบ
พ่อดูแลหนูมาดีมากค่ะ
เวลาทำนาทำไล่พ่อก็จะให้ขี่หลังขี่คอ
เมื่อสักสิบหกสิบเจ็ดปีก่อนพ่อก็ล้มป่วยแขนขาอ่อนแรง
สักพักหนึ่งก็มาตกเตียง เป็นจุดพลิกผันให้พ่อเดินไม่ได้
ท่านก็ไม่สามารถที่จะลุกนั่งได้อีก

นอนอยู่กับที่ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลย
จับช้อนกินข้าวตัวเองก็ไม่ได้
เวลาอาบน้ำก็จะอุ้มไปอาบที่ห้องน้ำค่ะ
พออาบเสร็จก็จะช่วยแม่ยกมาไว้ที่เตียงค่ะ
แล้วก็เช็ดตัวให้ตา เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็ ใส่เสื้อผ้าค่ะ
เวลาตาหิวข้าวค่ะก็ช่วยทำกับข้าวให้ป้อนข้าวให้อย่างนี้ค่ะ

ขึ้นซาเล้งแล้วหนูก็จะขับพาไปนะคะ
โรงพยาบาลก็จะอยู่ไกลจากที่บ้านประมาณสิบกว่าโลนะคะ
ถ้าเจอเป็นถนนแบบผูกขาดหรือทางชำรุดนะคะ
พ่อท่านก็จะปวดหลังเพราะว่ากระแทกค่ะ
เวลานอนไปรถพ่วง รถมันตกหลุมตกบ่อ
ตะเกียนหัวตะเกียนอะไรมันก็ทำให้เจ็บขาเจ็บหัว
นอกจากพ่อแล้วคนที่หนูต้องดูแลอีกสองคนก็คือลูกสาวของหนู

น้องสปายหนูดูแลมาตั้งแต่ขวบกว่าค่ะ
หนูเลิกกับพ่อเขาแล้วหนูก็เลยเอาให้แม่เลี้ยงค่ะ
แล้วหนูก็ไปทำงานเพื่อที่จะส่งเสียเงินมาให้ลูก
อยู่กับแฟนใหม่ก็ได้ลูกคือน้องน้ำฝน
ก็ได้ประมาณขวบนึงหนูก็เลิกเลิกกับแฟนคนนี้อีก
เป็นห่วงอนาคตของลูกนะคะของน้องสปาย
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ได้อยู่มหนึ่งแล้ว
หนูจะหาเงินที่ไหนส่งเขาไปเรียนต่อ
อยากให้ลูกเรียนสูงไม่อยากให้เป็นเหมือนหนู
ส่วนน้องน้ำฝนนะคะเขาจะมีปัญหาเรื่องการคิดการอะไรทำอะไรจะช้า
ทุกวันนี้หนูก็ต้องหาเงินไปส่งหนี้เขาเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะคะ
โดยที่รายได้หนูได้ก็คือได้จากการขายของ
ของชำร้านเล็กๆค่ะรายได้หนูก็กระท่อนกระแท่นนะคะ
บางทีก็ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยซ้ำนะคะ
หนูอยากช่วยแม่ในเรื่องการงานนะคะ
ก็คือเวลาแม่ขายของอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตังค์มันจะไม่พอใช้ในครอบครัว
ก็ไปรับจ้างถอนมันนะคะ
พอได้ตังค์มาหนูก็จะเอาให้แม่ค่ะ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่เอาหนูก็เลยเก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ
บางทีก็เอาไปตลาดไปซื้อกับข้าวมากินนะคะ
ทุกวันนี้หนูก็แบกภาระนะคะ

หนูก็มีความเครียดจนทำให้มีปัญหาทางสุขภาพจิตนะคะ

เริ่มเป็นโรคซึมเศร้ามาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ
เหมือนกับชีวิตเรามันมันไม่มีค่าอะไรเลย

ถึงขั้นแบบว่า คุ้มคลั่งอะค่ะ ไป ออกไป เข้ามาทำไม ออกไป ไปเลย
แม่ก็จะวิ่งหนีก็จะต้องคุมเอาไว้
กว่าจะคุมสติได้ก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ

กำลังใจที่หนูยืนอยู่ตรงนี้ได้

ท่านคอยหยอกเราอะค่ะ
ท่านจะชอบแกล้งบางทีหนูกลับมาจากส่งลูกท่านก็แกล้งหลับแกล้งตายอะ
หนูก็เรียกพ่อพ่อแกก็ทำ

แกล้งเราบางทีท่านก็จะพูดหยอกเราอย่างเงี้ยค่ะ

น้ำฝนเขาจะนวดให้แม่ก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะ
สวดมนต์เป็นเพื่อนแม่

ก่อเป็นผนังบ้านขึ้นค่ะ
ให้เป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้าน
เคยมีคนเดินเข้ามาข้างหลังบ้าน

แล้วก็ออกหน้าบ้านไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหนูมันไม่มีรั้วรอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือกลัวว่าวันหนึ่งมันจะมีอันตรายค่ะ

บางทีเขาก็มามานั่งในบ้านอย่างเงี้ย

เขาก็นั่งของเขาอยู่งั้นอะ
ถ้าหนูได้ทำให้บ้านหนูมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ

หนูจะมั่นใจว่าพ่อกับลูกเนี่ยอยู่ในความปลอดภัย
ถึงแม่จะแบกรับภาระเยอะขนาดนี้

รักหนูเนย รักเหมือนลูก

ขอต้อนรับครอบครัวของน้องเนยจากจังหวัดบุรีรำครับ

สวัสดีลูกเด็กคุณตาสวัสดีครับ

คุณตาแต่เนยเรียกท่านว่าคุณพ่อ

คุณพ่อชื่อเต็มว่าอะไรครับพ่อจ๋า

แหวงเนี่ยจริงแล้วไม่ใช่คุณพ่อแท้

แล้วหนูมาอยู่กับท่านตั้งแต่กี่ขวบ
หนูมาอยู่กับพ่อตอนหนูอายุสองขวบค่ะ
ทำไมถึงมาอยู่กับพ่อแหวงได้อะลูก
พ่อที่ให้กำเนิดเขา ไม่สะดวก
การที่การเลี้ยงน้องหนูเนย
ก็เลยให้คุณตาไปเอามาเลี้ยง
แหวงแกก็ดีกับหนูมากเลยใช่ไหมลูก

เวลาไปนาจำได้ไหมเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะเวลาไปนาพ่อจะให้ขี่ขี่คอบ้างขี่หลังบ้าง
แต่ถ้าหนูหิวขนมพ่อก็จะให้ขี่คอจากทุ่งนา
กลับขึ้นมาบ้านเพื่อมาซื้อขนม
แล้วก็ขี่คอพ่อเดินกลับไปทำนาต่อดำนาต่อค่ะ
เนี่ยเขายังมีรอยยิ้มอยู่เลยมันเป็นภาพจำแห่งความสุขเนอะ

เนยหนูก็รู้ว่าพ่อเนี่ยจริงแล้วท่านก็แค่เลี้ยงเรามา

เราก็ไม่ได้มีความว่าเรารู้สึกขาดใช่ไหม
ไม่ขาดค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ดูแลหนูมาแบบดีมากค่ะ ไม่

แล้วก็คนในครอบครัวเขาก็ไม่ได้แบบ

เกียรติค่ะเขาก็ดูแลหนูดีค่ะดีมาก
แหวงเนยเลี้ยงง่ายไหมตอนเด็กอะ

ไปอย่างเดียวผู้เป็นแม่เดินตาม
ตามใจมากกว่ากันระหว่างพ่อกับแม่
พ่อค่ะไปโรงเรียนพ่อก็จะขับรถไปส่ง
ไม่ให้ไม่ให้แบบปั่นจักรยานไปเหมือนคนอื่นหรอกค่ะ
เวลากลับอย่างนี้หนูอยากเอาเพื่อนกลับด้วย

ดูแล้วดูแต่ละภาพในเรื่องราวแล้วชื่นใจนะ
เหมือนที่ตัดภาพมาเห็นตอนเล็กหนูขี่คอพ่อ
พอตัดมาอีกทีแล้วตอนนี้หนูอุ้มท่านไปอาบน้ำบ้าง
้อนข้าวบ้างนั่นแหละลูกดีแล้ว
ก็หนูไม่เคยคิดว่าหนูลำบากอะค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนท่านก็อุ้มหนู
ท่านก็คอยเช็ดท่านไม่รังเกียจ
แล้วพอถึงคราวนี้เราจะรังเกียจท่านก็ไม่ได้

ประมาณสิบห้าปีหรือสิบหกเนี่ย

พ่อเป็นกระดูกทับเส้นประสาทอะค่ะ
แสดงว่าพ่อเดินไม่ได้ก็ตั้งแต่ที่ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่

ครับแม่เป็นคนดูแลก่อน
แม่มาเสียก็ลูกสาวมาแทน
พ่อกำลังใจมาจากไหนจ๊ะพ่อจ๋า
ถือว่าลูกหลานเขาดีที่
ดีกับพ่อกับแม่อย่างนี้นะ
ก็ภูมิใจกับเขา
นี่เด็กสองตัวนี่ก็ดีดี
แต่ไหนแต่ไหนเขาก็มาหยอก
ฝนเห็นบอกว่าเราก็มือป้อนข้าวเลยเหรอลูกเหรอ
ไอ้ฝนป้อนเก่งใช่ไหม ค่ะ

พ่อค่ะ เรียกพ่อด้วยพ่อพ่อเคี้ยวช้าไง

เค็มหรือเปล่านะน้ำฝนก็ชิมก่อนคำนึง
ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจว่ามันอาจจะจืดไป
ฝนชิมอีกคำนึงเป็นสองคำ
ไม่ค่ะ กินสามคำค่ะ

บางทีเขาอิ่มแล้วเรายังไม่อิ่มเลย
ครับ

แล้วหนูช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรบ้างลูก

บางทีก็ล้างจานช่วยน้องกวาดบ้านค่ะ
รายได้เสริมก็จะเป็นพวกถอนมันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เก็บมาค่ะ มาเก็บไว้
อดกระปุกไว้นะถ้าให้แม่ได้ก็ให้นะลูกนะช่วยกันนะลูกเนาะ

สปายมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่แสนดีของเราลูก

ให้มีอนาคตที่ดี
มาน้ำฝนบ้างมา
มีอะไรอยากจะบอกกับแม่พูดเลยลูก
หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรักแม่แล้ว
หนูอยากจะให้แม่มีความสุขและอยากให้ความฝันแม่เป็นจริง
อยากให้แม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ

ให้มีอนาคตที่ดี ให้เรียนเก่งเก่งเด้อ ตั้งใจเรียน

จากอาการป่วยของพ่อแล้วเนี่ยจริงแล้วเนย

เอามาขายของแล้วก็เอามารักษาพ่อค่ะ

แปดหมื่นถ้ารวมดอกด้วยก็แสนสี่

แล้วก็เริ่มมีอาการอยากกรีดร้อง

คืออาการก็คือไม่อยากยุ่งกับใครแล้วไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย

ตอนนี้อาการก็จะมีมีมาเป็นบางช่วงอะค่ะ
ถ้าช่วงไหนที่หนูเครียดอย่างนี้ก็จะมาก็จะนอนไม่หลับ
มันจะมีอาการเตือนก่อนไหมเราจะรู้ตัวเราไหม
รู้ค่ะก็ถ้าจะมาก็จะเป็นหูแว่ว
คือหนูนอนไม่ค่อยจะไม่กล้านอนหลับสนิท
เพราะว่าหนูกลัวว่าจะมีคนเข้ามาในบ้าน
เพราะว่าบ้านหนูไม่มีผนังอะค่ะ

เดินจากหลังบ้านออกหน้าบ้านเราไปอย่างนี้
ก็ข้างหลังบ้านตั้งแต่แม่เสียเขาก็ทุบอะค่ะพอเขาทุบแล้วเขาก็เราไม่มี
ประตูไปใส่เขาก็ทำแบบว่าเอาสังกษีมาตีเป็นประตูให้แล้วเอาไม้แขวนเสื้อล็อก ก็ถ้าใครจะเปิดเข้าก็เข้าออกได้ค่ะ
คือมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดใดทั้งสิ้น

เนี่ยเด็กมันก็เริ่มโตเป็นสาวกันแล้วนะ

ถ้ามีคนเกาะปีนอย่างนี้ก็ปีนได้ค่ะ
เพราะว่าข้างบนก็จะโล่งมากเลย

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตน้องเนยจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรก่อนเลยครับ

ทำ หลังคาบ้านใหม่ค่ะ

ในช่วงเวลานี้จะเหมือนฝนตกทุกวัน

ผมเชื่อครับว่าท้องฟ้าจะสดใสเสมอ

ต้องดูแลครอบครัวอีกหลายชีวิต
ให้สามารถพิธีโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท

และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวน้องเนย

จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ได้มีโอกาสดูรายการบ้างไหมลูกเด็ก

วันนี้นะจะคว้าเงินหนึ่งล้านบาท
กลับไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับทั้งสี่คนนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง

เนยมั่นใจว่าเนยตอบเรื่องไหนได้

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้าน

มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
น้ำอัดลม เรื่องที่สองจังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องที่สามก็อตเซเว่น เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป.
เรื่องน้ำอัดลมครับ

น้ำอัดลมที่ขายเนี่ยขายในรูปแบบไหน

เมื่อก่อนขายได้ประมาณถึง เจ็ดแก้วแปดแก้วค่ะแต่

เปิดเจอโควิดพอดีเลย
ตอนนี้คนกลับมาซื้อมั่งหรือยังครับ

บางวันได้อย่างเยอะสุดก็ประมาณ สามสี่ แก้วค่ะ

น้ำแข็งในกระติกนี่นะครับมีที่เปิดให้เรียบร้อยและมีระคังให้ด้วย
เดี๋ยวทำน้ำอัดลมเนี่ยใส่แก้วนะครับใส่น้ำแข็งใส่แก้ว
พร้อมขายว่างั้น มีถุงหูหิ้วให้เรียบร้อยอะนะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเวลากำหนดเอาไว้
วันนี้เนยจะทำคนเดียวหรือว่าจะเอาผู้ช่วยด้วย
ขอผู้ช่วยค่ะ ใคร
เป็นน้องสปายแล้วกันค่ะ สปายมาเป็นผู้ช่วยครับลูกเชิญครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือเทน้ำอัดลมใส่แก้วจำนวนสิบแก้ว
ภายในเวลา สามนาที
ตอนที่หนูขายหนูใช้แก้วโอ่งเป็นแก้วใหญ่อะค่ะเวลาเราเทไปจะเต็มพอดี

หนูเห็นเป็นแก้วเล็กนะคะหนูคิดว่าแรงดันของน้ำอัดลม
จะทำให้น้ำล้นแก้วได้ค่ะจะเทยากกว่าปกติค่ะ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

อัดลมอยู่ตรงหน้านั้นนะครับ หนูว่าทำได้ไหม เอาละขอให้โชคดีครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับเชิญครับ ได้ค่ะ น้องเนยยังไม่หมดหน้าที่ครับยังต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ขอเลือกน้ำฝนค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้ำฝนขึ้นมาตอบตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องจังหวัด
รีรำ เรื่องก็อตเซเว่นเรื่องบ้านของเราเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสาม
ภาษาไทยระดับชั้นปสามค่ะ ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้กับน้อง
เพราะว่าเขาเรียนอยู่ค่ะ ปสามค่ะ ชั้นไหน
ขอเชิญน้ำฝนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก
น้ำฝนตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ เก้าค่ะ
แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนคะลูก ปสามค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ทำไมถึงชอบลูกภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษง่ายที่สุดค่ะ
ส่วนภาษาไทยล่ะลูกเป็นไงบ้าง ภาษาไทยก็ง่ายค่ะ
นั่นแน่ แล้วที่ผ่านมาลูกปสองหนูหนูสอบได้เกรดอะไร
ก็คุณครูให้มาได้ที่สองค่ะ
แสดงว่าเรียนดีนะเนี่ยเก่งใช่ไหมเนยเรียนดีไหม
ชื่นใจไหมแม่ ค่ะชื่นใจค่ะ ภาษาไทยหนูคิดว่าหนูเรียนเก่งไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ถ่อมตัวแล้วเขียนตามคำบอกเนี่ย
เขียนบ่อยไหมในห้อง เหรอลูกเหรอสมมุติสิบคำเนี่ย บ่อยค่ะ
หนูได้กี่กี่คำ สิบคำบางครั้งก็ได้ห้าคำบางครั้งก็ได้สิบเลยค่ะ
เอาละลูกเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นปสามนะ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
ตัวเลือกใดเขียนถูกต้องทุกคำ ตัวเลือกที่หนึ่ง กระทะ กะทิ
กระเพรา ตัวเลือกที่สองจอระเข้ จระเม็ด จะงอย
ตัวเลือกที่สามประโยชน์ ปะปลายประมาณตัวเลือกที่สี่กระเพาะ
กระมัง กระยาจก คำถามข้อนี้ง่ายสำหรับหนูค่ะ
เพราะว่าหนูเรียนมาแล้ว มั่นใจค่ะ หนูต้องตอบข้อนี้ได้ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ กระทะ กะทิ
กะเพราค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งกระทะ กะทิ

ตอนนี้น้ำฝนยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่สปายค่ะ พี่สปายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่สปายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับก็คือเรื่องจังหวัดบุรีรำ
เพราะว่าพี่ชอบค่ะ พี่นั่งตบมือใหญ่เลยขอให้โชคดีนะลูกนะ
ค่ะ ขอเชิญน้องสปายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สีไหนที่ทำแล้วหล่อสุด หล่อทุกสีค่ะ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีบรอน
ตัวเลือกที่สองสีม่วง
ตัวเลือกที่สามสีแดง
ตัวเลือกที่สี่สีชมพู
คำถามข้อนี้สำหรับหนูก็จะว่าง่ายมันก็ง่าย
จะยากมันก็ไม่เชิงค่ะ
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีบรอนซ์
ตัวเลือกที่หนึ่งสีบรอนครับ

น้องสปายเหลืออีกหนึ่งท่านนะลูกที่ต้องขึ้นมาต่อชีวิตก็คือคุณพ่อ
หนูจะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อแหวงขึ้นมาตอบลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดบุรีรำและเรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญพ่อแหวงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเป็นคนบุรีรำตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าครับ

กี่ปีแล้วเนี่ยอยู่บุรีรำมาเนี่ย

พ่ออยู่บ้านกรวดมากี่ปีแล้วครับ

แต่จริงเกิดในอำเภอเมือง
แล้วก็ย้ายสำเนาบ้านเนี่ยมาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวด ครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอบ้านกรวดมีกี่ตำบล
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดตำบล
ตัวเลือกที่สองเก้าตำบล
ตัวเลือกที่สามสิบตำบล
และตัวเลือกที่สี่สิบเอ็ดตำบล

ผมก็ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาก่อนผมเลยจำได้ว่า
มีตอนนั้นตำบลตอนนี้ตำบล
ตัวเลือกที่สองเก้าตำบล
ตัวเลือกที่สองเก้าตำบลครับ

ครอบครัวน้องเนยนะครับจากบุรีรำ
ไม่รู้ว่าจะพิชิตฝันของเขาได้สำเร็จหรือไม่ในวันนี้นะครับ
ร่วมกันเป็นกำลังใจด้วยว่าจะสามารถ

ไปสร้างกำแพงบ้านได้หรือไม่นะครับ

สนับ คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเนย

ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาคนเดียวหรือมาตามจำนวนกุญแจก็ได้แล้ว

ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะลูกเนาะ
มาลุ้นกันเนอะพร้อมไหมเนย พ่อพร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมครับ
พ่อเวลาพ่อเชียร์พ่อห้ามลุกขึ้นมาแล้วกระโดดนะ ไม่ได้นะสัญญาก่อน
ครับ ผมล้อเล่นนะ อยากเห็นรอยยิ้มแบบนี้เห็นพ่อยิ้มแล้วมีความสุขจังเลยครับครับ
หนูอยากช่วยแม่ในเรื่องการงานนะคะ ก็คือเวลาแม่ขายของอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตังค์มันจะไม่พอใช้ในครอบครัว เวลาหนูมีโอกาสวันหยุดเสาร์อาทิตย์หนูก็จะหางานทำ
พอได้ตังค์มาหนูก็จะเอาให้แม่ค่ะแต่แม่บอกว่าแม่ไม่เอาหนูก็เลยเก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ
บางทีก็เอาไปตลาดไปซื้อกับข้าวมากินนะคะ
ถึงแม่จะแบกรับภาระเยอะขนาดนี้แม่ก็ไม่เคยท้อให้เห็น

ในเพลงลาระบายแบมแบมทำสีผมสีอะไร
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีบรอนซ์

ดวงใจนะก็ช่วยเราได้นะเห็นป่ะลูกเนอะ

นะครับในเพลงละระบายนะครับแบมแบมทำผมสีบรอนจริงด้วย
ครอบครัวของน้องเนยจากบุรีรำนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
ข้อแรกนะครับ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ถ้าลุ้นต่อนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่อง จังหวัดบุรีรำครับ
ตาก็เดินไม่ได้เลย นอนอยู่กับที่

จับช้อนกินข้าวตัวเองก็ไม่ได้
เวลานอนไปรถพ่วง รถมันตกหลุมตกบ่อ
ตะเกียนหัวตะเกียนอะไร
มันก็ทำให้เจ็บขาเจ็บหัว
อำเภอบ้านกรวด มีกี่ตำบล
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก ถูกถูกถูกถูกค่ะ
ถ้าถูกข้อนี้นะครับจาก ห้าพัน บาทนะครับ
เงินรางวัลคือหนึ่งหมื่นบาททันทีนะครับ
ไม่ใช่แรงตบ

บ้านกรวดโนนเจริญหนองไม้งามปราศาสตร์สายตะกูหินลาด
บึงเจริญ จันทบเพชร เขาดินเหนือ เก้าตำบล
ตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องเนยจากจังหวัดบุรีรำนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลย

ข้อที่เหลือนี้นะครับครึ่งทางหลังเนี่ย
ถ้าข้อที่สามนี้ถูกนั่นหมายถึงว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วเราไปลุ้นหนึ่งล้านบาทในข้อที่เหลือนะครับ
เรื่องที่ผมจะเฉลยคือเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสามครับ
เวลาป้อนข้าวตาหนูจะให้ตากินบางครั้งหนูก็กินกับตาด้วยค่ะ
ตาได้กินคำหนึ่งแล้วหนูก็กินอีกสี่คำค่ะ
ตัวเลือกใด เขียนถูกต้องทุกคำ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ กระทะ กะทิ กระเพราค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
เลยนะ ถูกต้องลูกตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกที่สี่นะครับที่ถูกทั้งหมดเลยนั่นก็คือ
กระเพาะ กระมัง กระยาจก
เอาล่ะตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องเนยจากบุรีรำนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ไม่เป็นไรเนาะไอ้หนู ยังเหลืออีกหนึ่ง ค่ะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องน้ำอัดลมครับ
รายได้หนูได้ก็คือได้จากการขายของของชำร้านเล็กๆค่ะ
รายได้หนูก็กระท่อนกระแท่นนะคะ บางทีก็ ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยซ้ำนะคะ
และถึงแม้ภาระที่หนูแบกอยู่ทุกวันนี้มันจะทำให้หนูลำบากทุกข์ยากสักแค่ไหนก็ตาม
หนูก็เต็มใจที่จะแบกมันไว้ไปตลอดทั้งชีวิตของหนูค่ะ
เทน้ำอัดลมใส่แก้วจำนวนสิบแก้วภายในเวลาสามนาที
แก้วสุดท้ายเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
น้องเนยทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
หนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิต
เพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก

นาทียี่สิบหกวินาทีครับ

มีสิทธิ์เลือกกุญแจไขตู้โบนัสได้ถึงสามดอกด้วยกัน
ของโบนัสรออยู่อีกสามตู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งใครครับ หนูค่ะ น้องเนยครับ และกุญแจดอกที่สองใครครับ
หนูค่ะ น้องเนยครับกุญแจดอกที่สามใครครับ น้องเนยไขเอง หนูค่ะ
หมดเลยนะครับสามดอกด้วยกันขอเชิญครับประจำที่ สามดอกที่เนยจะเลือก จะเลือกดอกไหนครับ
ครับ ดอกที่สามเลือกครับ พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ
หกสิบวินาทีต่อไปนี้นะครับไขครับ
ไม่ออกไป ออกแล้วหนึ่งดอก ต่อเลยครับ
ดอกที่สอง เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับ

ประจำที่ครับ เรามาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก่อนนะครับ
หมายเลขสี่โบนัสหลังตู้จะได้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพัน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งครับ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โบนัสรออยู่ เท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพัน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โอ้โหวันนี้โชคดีมากสุดเลยนะครับ
เอ้ามาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามครับที่เหลือตู้เดียวที่ไม่ได้เลือก นะฮะ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะครอบครัวของน้องเนยจากบุรีรำนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นไม่น้อยเลยนะครับในวันนี้

เนยนะจำวันนี้ไว้นะว่ายังมีสิ่งดีนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไงบอกว่าวันนี้เราอาจจะแบกภาระไว้เยอะมากมาย
แต่ขอให้รู้เถอะว่าภาระที่เราแบกเอาไว้นั่นน่ะมันคือบุญกุศลที่หนูได้ทำอยู่ทุกวัน
ผมเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าแรงกระตันยูที่เนยดูแลพ่อแม่ไม่เคยทอดทิ้ง
ถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อบุญธรรมสิ่งนี้จะนำพาให้ชีวิตของเนยพบกับทางออก
และการได้มารายการของเราก็อาจจะเป็นประตูบานแรกที่จะนำไปสู่โอกาสใหม่ในชีวิตของเขา
คุณผู้ชมช่วยกันเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้หญิงกระตันอยู่คนนี้ด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมฝากครอบครัวของน้องเนยไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวเอาไว้ในใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่และโดยเฉพาะน้ำใจของคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
วันนี้พี่เอขอบคุณครอบครัวของน้องเนยนะครับที่มาร่วมรายการเรา
ขอให้หนูมีแต่สิ่งดีเข้ามาให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
เจอแต่แสงสว่างแล้วก็เจอสิ่งนำทางที่ดี คุณพระคุ้มครองครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตของคนที่คุณรักนะครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่ร่างกายอยู่ๆมามันชักร้อนวูบขึ้นแล้วก็แสบหน้าอก
ตรวจแล้วหมอก็บอกว่าเส้นเลือดหัวใจอุดตันค่ะ อาการเป็นตายเท่ากันค่ะ
ส้มตำจำนวนหกจานภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น